แต่ว่าก่อนจะไปเจอกับความม่วนจอยใดๆก็แล้วแต่เราไปเจอกับเรื่องราว ก่อนเนาะ ข่าวแรกใช่เลย

ข่าวแรกพาคุณผู้ชมไปร่วมงานสวดพระพิธรรมศพศิลปินแห่งชาติ
ครูชนละทีทานทองนะคะเมื่อคืนนี้จัดเป็นคืนสุดท้ายแล้วที่วัดไร่ขิง

ปุ้มอะแกน่ารักมากนะคะเนี่ยมาต้อนรับพร้อมกับคุณหนุ่มแล้วก็น้องแนนค่ะ
ลูกชายลูกสาวของครูชนละทีค่ะออกมาต้อนรับเป็นอย่างดีนะคะ
เราก็ไหว้แบบว่าเกรงใจจริงคุณผู้ชม
ก่อนที่จะพาพี่แจ๊กกะลีนเนี่ยค่ะไปจุดธูปลาครูชนละทีเป็นครั้งสุดท้ายตรงนี้เนี่ยแหละค่ะ แล้วก็จะมีพิธีเก็บศพไว้ หนึ่งร้อย วันนะคะ เพื่อขอพระราชทานเพลิงศพต่อไปค่ะ
ทางด้านศิลปินดารานักร้องลูกทุ่งค่ะโอ้โหมาแน่นเช่นเคยค่ะทยอยเดินทางมาไว้อะไรกันแน่น
สาราคุณผู้ชมตามภาพเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นคุณอาเจนภพจบกระบวนวันค่ะ
พี่ดำรงวงทองพี่จอมขวัญกรยาค่ะพี่เกษมคมสรรพี่ออสโฟเอส
รวมไปถึงพี่โอบะเสียงเหน่อแล้วก็ศิลปินตลกอีกมากมายนะคะ
ก่อนเริ่มพิธีก็สลับสับเปลี่ยนกันขึ้นมาร้องเพลง
ต้องบอกว่าเป็นเพลงที่แบบภัยล้อมาก
แล้วเพลงแต่ละเพลงของครูชนละทีดังทั้งนั้นเลยค่ะ
โดยพี่รุ่งสุริยานะคะนอกจากจะขึ้นเวทีร้องเพลงแล้วค่ะ
ยังได้จุดทูบนะคะบอกลาครูชนละทีพร้อมเปิดใจกับเราด้วยนะคะว่า
ครูชนละทีทานทองเห็นพี่รุ่งสุริยามาตั้งแต่สมัยใช้ชื่อว่า
ดุษฎีดอกรักค่ะที่ผ่านมาเนี่ยพี่รุ่งเคยได้ร้องเพลงของครู
และครูก็สอนเสมอนะคะว่าถ้าจะอยู่ในวงการนี้
อันดับหนึ่งเลยต้องมีความกระตันยูกระตะเวที
และมีความอ่อนน้อมถ่อมตนนั่นเองค่ะ
ทางด้านน้องแนนนะคะลูกสาวครูชนละทีแล้วก็ครูปุ้มค่ะ
ทุกวันนี้ยังนอนคิดถึงครูชนละทีทุกคืนค่ะ
ในความรู้สึกคือครูชนละทีไม่ได้จากไปไหนเลยค่ะ

แล้วด้วยความเชื่อคุณผู้ชมฟังตรงนี้ค่ะ
เมื่อคืนเนี่ยเป็นคืนที่เจ็ดนะคะซึ่งครูชนละทีจากไปค่ะ
ภรรยาครูปุ้มแล้วก็น้องแนนลูกสาวเนี่ย
สัมผัสได้ว่าครูชนละทีมาหาที่บ้านที่จังหวัดกาญจนบุรีค่ะ
โดยน้องแนนเนี่ยเล่าให้ฟังว่าเวลาประมาณเที่ยงคืนสิบเอ็ดนาที
ได้ยินหมาหอนที่หน้าบ้านนะคะดังละงมเลยค่ะ
หลังจากนั้นก็ได้ยินเสียงเปิดประตูห้องครูชนทีดังปึ้ง

ซึ่งไม่ใช่กลิ่นทูปปกติเวลาเราจุดทูปที่บ้าน
กลิ่นทูบในงานศพมันจะคนละแบบกัน

ครูปุ้มได้กลิ่นแบบนั้นคุณผู้ชมยาวนานถึงห้านาทีด้วยกัน
เอาเป็นว่าเราไปฟังเรื่องเล่าเป็นความเชื่อของทั้งคู่กันเลยค่ะ
สำหรับพี่เมื่อวันยี่สิบแปดเนอะพี่ก็นั่งอยู่หน้าบ้าน
นั่งทำงานอยู่กลิ่นทูบซึ่งซึ่งกลิ่นทูบกลิ่นนี้พี่รู้เลยว่าไม่ใช่กลิ่นทูบที่บ้าน
กินทุกที่พี่ไปจุดตลอดมามาสักห้านาที
ของแนนคืนวันที่เจ็ดคืนเจ็ดพอดีค่ะพี่ก็ เที่ยงคืนสิบเอ็ดนาทีแนนจำได้เลย
ยังไม่หลับค่ะก็ได้ยินเสียงขอโทษนะคะสุนัขหอนมาก่อนหอนมาก่อน
แล้วสักพักนึงเสียงเปิดประตูบ้านแล้วก็ประตูห้องนอนค่ะว่าคุณพ่อโดยปกติถ้าเป็นคนเปิดประตูค่อนข้างดังอยู่แล้ว
ซึ่งตอนนั้นคือตื่นคนเดียวในบ้านไม่มีใครตื่นขึ้นมาก็น่าจะเป็นคุณพ่อ
ในใจเราได้บอกคุณพ่อไงไหมคะถ้าเชื่อว่า
ก็บอกว่าก็กลับมาบ้านคุณพ่อถ้าไม่ต้องห่วงอะไรแล้วนะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อืม
ก็เป็นความเชื่อแล้วเมื่อวานเล่าให้ฟังแบบนี้ค่ะ
ที่วัดเนี่ยทุกคนพูดเป็นเสียงเดียวกันเลยลอตเตอรี่ออกอะ
เที่ยงคืนสิบเอ็ดนาที คือหลายคนเนี่ยคือได้ฟังตอนเช้าอ้า ว
เพราะว่าคุณแนนมาเล่าให้ฟังนะคะปรากฏว่าถูกลอตเตอรี่

ใช่หนึ่งหนึ่งเนี่ยแหละค่ะก็เนี่ยแหละค่ะ
คุณแจ๊กกะลีนไปมานะคุณได้ได้ได้
ไม่ก็คือไปตอนห้าโมงเย็นแล้วค่ะ
เออนะไม่เป็นไรเนาะก็รอติดตามรอบหน้าละกันค่ะ